ท่านผู้ชมครับพาไปดูตรงนี้หน่อยกันแล้วกัน
ช่วงเวลานี้นะแต่บุคลากรด้านหน้าอย่างนี้เราต้องให้กำลังใจเขา

ก่อนออกทำงานบอกแหมขอยืดเส้นยืดสายหน่อยนะ
คนดูก็บอกโอ้โหเห็นแล้วก็ผ่อนคลายนะฮะ
ก็จะมีหลายคลิปนะฮะอันนี้คลิปนึงนะครับ
หลายคนเห็นแล้วบอกน่ารักเหลือเกิน นี่ฮะ ค่ะจริง
คือในติ๊กต๊อกนี่ผู้ที่โพสต์เอาไว้เขาก็บอกว่าโอ้โห
ก็เราก็ต้องให้กำลังใจกันเองด้วยนะ
ก่อนจะขึ้นยานไปดูแลชาวโลกของพวกเราเนี่ย
ขอวอร์มร่างกายเพื่อไปสู้กับโควิดก่อน อ่า ค่ะ

ทราบดีว่าบุคลากรด่านหน้าเจ้าหน้าที่ทางด้านการแพทย์สาธารณสุขของไทยเนี่ย
เหนื่อยจริงในช่วงเวลานี้ ครับ ใช่หนักมากค่ะตอนนี้นะคะ